กุมภาพันธ์อย่างที่บอกกันไปเป็นวันวาเลนไทยและวันแห่งความรักหลายคู่
เขาก็ใช้โอกาสในวันนี้แหละในการที่จะบอกรักกัน
แม้ว่าจะบอกกันทุกวันอยู่แล้วแต่ว่าบางคนอาจจะเขินอาย
ไม่กล้าบอกทุกวันก็ใช้โอกาสนี้ในการบอกรัก
และหนึ่งในกิจกรรมที่มีการจัดงานกันขึ้นแทบจะทุกจังหวัดเลย
ก็คือเรื่องของการจัดงานแต่งงานและจดทะเบียนสมรสค่ะ
อย่างที่สงขลาเขาก็มีการไปจดทะเบียนสมรสกันนะคะ
ล่องแพร่ไปจดกันกลางทะเลสาบสงขลาเลยทีเดียว
แล้วก็พาลงเกาะคำเหียงอุทยานแห่งรักอีกด้วยค่ะ
องค์การบริหารส่วนตำบลคลองเรียมอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลา
เขาจัดพิธีจดทะเบียนสมรสกันเนื่องในวันแห่งความรัก
ที่อุทยานแห่งชาติทะเลสาบสงขลา
ภายใต้ชื่องานสองทะเลที่รักรักจริงแอคสทิงพระนะคะ
มีคู่รัก ยี่สิบสอง คู่เข้าร่วมงาน
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็มอบดอกกุหลาบให้กับคู่รักเป็นการแสดงความยินดี
แล้วก็มุ่งหน้าไปยังเกาะคำเหียงที่อยู่ในอุทยานแห่งชาติทะเลสาบสงขลาค่ะ
ที่นั่นเนี่ยเขาจัดสถานที่ไว้เป็นเหมือนอุทยานแห่งความรักเลยนะคะ
คู่รักทั้ง ยี่สิบสอง คู่ ก็ได้รับศีลรับพรจากพระสงฆ์บริเวณด้านหน้าผาม่านไม้
มีความสวยงามมากแล้วก็ยังร่วมกันปลูกต้นไม้บนเกาะด้วย
เพื่อเป็นการแทนความรักของตัวเอง
สำหรับกิจกรรมครั้งนี้นะคะ มีการมอบรางวัลพิเศษให้กับคู่รักกัน สาม รางวัล
เป็นรางวัลที่มอบให้กับคู่รักอายุมากที่สุดหนึ่งนะคะก็คืออายุ แปดสิบ ปี
คู่รักที่อายุน้อยที่สุดก็คืออายุ ยี่สิบ ปี
รวมทั้งคู่รักที่แต่งกายดีที่สุด
บรรยากาศอบอวนไปด้วยความสุขกันตลอดทั้งงานแน่นอนค่ะ
ยังไม่หมดให้คนโสดเอาไปอีกเหงาไปอีก
ไปดูที่สวนนงนุษย์อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีกันหน่อยนี้
ก็มีการจัดจดทะเบียนสมรสบนหลังช้างเป็นปีที่เก้าแล้ว
มีคู่บ่าวสาวสิบสี่คู่ภายในหุบเขาไดโนเสาร์
ท่ามกลางนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติ

ก็มีการแห่ขบวนขันหมากช้าง
ไปตามหุบเขาไดโนเสาร์สัตว์โลกล้านปี
ที่มีรูปปั้นไดโนเสาร์กว่า หกสิบเก้า สายพันธุ์มากกว่า สี่ร้อย ตัว
มีระบบแสงสีเสียงทำให้เสมือนอยู่ในยุคนั้นจริงด้วยนะฮะ
สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับคู่บ่าวสาว
ไปจดทะเบียนเป็นอย่างมากทีเดียวครับ

ก็มีการจดทะเบียนสมรสแล้วก็มอบกันบนหลังช้างเลยนะฮะ
นี่แบบนี้เลยนะครับ
คนที่จดก็อยู่บนช้างนายทะเบียนก็อยู่บนช้างเหมือนกัน
สำหรับการจดทะเบียนบนหลังช้างปีนี้
สวนนงนุษย์จะมีคาดว่ามีคู่รักไปจดทะเบียน

บรรยากาศไม่เหมือนใครแน่นอนนะนั่งบนหลังช้างอย่างนี้เลยนะคะ
ส่วนเรือนจำนางรองจังหวัดบุรีรำจัดงานวันพบญาติค่ะ
และยังได้จัดพิธีจดทะเบียนสมรสให้กับผู้ต้องขัง สิบเอ็ด คู่
คนภายใต้ชื่องาน สิบสี่ กุมภาสัญญารักษ์
โครงการนี้เขาจัดขึ้นเพื่อให้ผู้ต้องขังที่เป็นคู่รักกัน
แล้วก็อยู่กินกันก่อนถูกคุมขังเนี่ยได้ร่วมกิจกรรมสื่อถึงความรัก
ได้พิสูจน์ความรักที่มีต่อกันด้วยการจดทะเบียนสมรส
แล้วก็ยังเป็นการสร้างแรงจูงใจให้ผู้ต้องขังประพฤติตนอยู่ในระเบียบวินัย

จะได้กลับมาดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างปกติสุขนะคะ
แต่การจัดงานครั้งนี้ไม่มีพิธีส่งตัวเจ้าบ่าวเจ้าสาวเข้าหอแน่นอน
คือจดเสร็จก็น่าต้องแยกย้ายนะคะ
ผู้ต้องขังที่เข้าพิธีจดทะเบียนสมรสคู่นึงบอกว่า
ฝ่ายชายยังต้องอยู่ในเรือนจำไปอีกหลายปีเลย
แต่ภรรยาเหลือเวลาอีกหนึ่งเดือนก็พ้นโทษแล้ว
ทั้งคู่มีลูกด้วยกันแล้วด้วยนะคะสองคนอายุสิบสองปีกับสี่ขวบ
ภายหลังจากที่ทางเรือนจำเขาจัดพิธีจดทะเบียนสมรสให้ก็ดีใจมากค่ะ

ภรรยายืนยันว่าพอพ้นโทษเมื่อไหร่เธอจะตั้งใจทำมาหากินสุจริต
เพื่อจะรอสามีกลับมาใช้ชีวิตครอบครัวกันอย่างมีความสุขเหมือนกับครอบครัวอื่นๆต่อไปด้วยนะคะ
คะ ครับที่ เขายังรักและยังคอยอยู่ ก็จะได้กลับเดือนหน้านะครับที่เหนือแต่ว่าก็เขาก็ยังจะคอยอยู่ครับก็ดีใจมากครับ
แล้วก็ขอขอบคุณมากครับที่ทางเรือนจำได้จัดกิจกรรมดี
เราเขานะคะคือแบบทำงานอยู่กับลูกคอย ไม่ว่าจะนานแค่ไหนก็จะรอ
เขาบอกว่าที่ผ่านมาเรือนจำอนุญาตให้สามีภรรยากันที่เป็นสามีภรรยากันก่อนจะถูกคุมขัง
ได้พบกันสัปดาห์ละหนึ่งครั้งด้วยนะคะเป็นการเปิดโอกาสให้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องครอบครัว
เป็นการคลายความกังวลด้วย และเราไปปิดท้ายกันค่ะ อีกที่หนึ่งที่อุตรดิตถ์
เขามีการจัดพิธีจดทะเบียนสมรสกอดรักณถ้ำจันทร์ในวันวาเลนไทย
บริเวณถ้ำจันทร์ที่ตำบลผักขวงอำเภอทองแสนขัน มีคู่รัก ยี่สิบห้า คู่
สวมชุดไทยจูงมือกันเดินขึ้นถ้ำที่มีความสูงชันทีเดียวค่ะ เป็นระยะทางกว่าร้อยเมตร
เพื่อไปสู่พิธี ซึ่งทางอำเภอทองแสนขันเตรียมไข่ไก่สดมอบให้เป็นของขวัญ
เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการมีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมือง
และยังจัดวิตามินโฟลิกนะคะธาตุเหล็กในกล่องรูปหัวใจ
มอบให้คุณภรรยาไปเตรียมทานไว้ก่อนเลยเตรียมตั้งคันด้วย
การจัดงานกอดรักณถ้ำจันทร์ในวันแห่งความรักที่ถ้ำจันทร์นี้จัดขึ้นเป็นปีแรกเลยค่ะ
ที่นี่ก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของอำเภออีก
ทั้งยังเป็นสถานที่ปักกรดของพระทุดงด้วย
ชาวบ้านเขาเชื่อกันว่ามีเทพยดาปกปักรักษาที่นี่นะคะ
แต่งงานที่นี่ก็แน่นอนว่าเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตคู่ค่ะ